อย่างที่บอกไปค่ะว่าวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาอัปเดตหุ่นสวยด้วยการ dance อีกครั้งค่ะ
หลังจากอาทิตย์ที่แล้วเราไปแจกแดนเพื่อกระชับสัดส่วนมา

มันจะอะไรกันนะ

ถ้างั้นไปกันเลยค่ะกับช่วง

หุ่นเสียเปรียวเวอร์
หุ่นเสียเปรียเวิร์ด

เราก็ยังคงอยู่กับการอัพหุ่นสวย

เพิ่มเติมคือความเท่ที่จะเพิ่มขึ้น

โอเค ก่อนที่เราจะมาสอนกันเราต้องมาทำการ

เริ่มจากการเอามือดันที่คอ

ยืดเส้นยืดกล้ามเนื้อกันซะให้พอ
เราจะมาชักกระตุกกันมันๆกันต่อ

แต่วันนี้ครูจะมาสอนในการใช้อกก่อน

ครับขึ้นบนอึ๊บอีกรอบนึงนะครับ

ยืดอกเกร็ง ยกขวาเกร็ง
ยกซ้ายเกร็งไปหลังเกร็ง
แหม กล้ามเนื้อเนี่ยสะดุ้งไปหมดละค่ะครูขา

อะหลังจากนั้นให้เกร็งแขนเยอะๆเกร็งอึ๊บเกร็งให้สุด
เก่งที่สุดเก่งให้มือสั่นไปเลยอะแล้วปล่อยครับอะ
แล้วคลายอะอีกครั้งหนึ่งคราวนี้ทำมือเป็นอย่างนี้ปุ๊บ
อะคราวนี้เก่งครับเก่งอึ๊บให้มือสั่นไปเลยอะ
เสร็จแล้วผ่อนครับอ่า อีกครั้งหนึ่งครับมือไปด้านหน้า
คราวนี้เก่งกล้ามเนื้อครับเก่งอึ๊บเก่งทั้งแขนเลยโอเคครับ
ให้มือสั่นไปเลย แล้วผ่อนครับ อ่า เอ๊ะเอ๊ะเกร็งแล้วผ่อนฮึบ
เกร็งแล้วผ่อนโอ๊ย ตั้งใจกันสุดฤทธิ์พิชิตไขมันจนกล้ามเนื้อสะดุ้งหมดแล้วล่ะ
ค่ะครูขาห้าหกเจ็ดแปดเกร็งแล้วปิ๊งทำแล้วป๊อปเอาเอาเอา
เกร็งกันต่อเลยจ้า โอเค ต่อไปจะเป็นเรื่องการใช้ขาของการป๊อปนะครับ
ให้ทุกคนทำขาสบายๆอ่าแบบไม่ต้องเก่งนะครับ
แบบเดิน relax ธรรมดาหลังจากนั้น ให้ทุกคนย่อเข่าเล็กน้อย
เสร็จแล้วให้กระตุกเข่าเข่าเข้ามานะครับปุ๊บถึงตัวอะ
ใช่อย่างนั้นถูกต้องครับอ่า relax ครับห้าหกเจ็ดแปดปึ้ง
อ่าถูกครับห้าหกเจ็ดแปด
โอเคคราวนี้ครูจะลองมาให้เราต่อท่ากันง่ายๆ
เราจะไปทางทิศไหนก็ได้เหมือนโพสธรรมดาสี่ครั้งพร้อมมาหยุด
หมายความว่าครูให้ทุกคนไปหยุดและเก่ง อ่า
ไปไปทางไหนก็ได้ครับจะแบบเปิดฝั่งนี้แล้วหยุดก่อน
ค่อยเก่งได้นะครับ อะ เราทำอย่างนี้สี่รอบก่อน
ไปทางไหนก็ได้สี่ครั้งห้าม direction เหมือนกัน โอเคนะครับ
ห้า หก เจ็ด แปด ยืด ป๊อป ปึ๊บ ป๊อป อะ
ขึ้น หยุด อะ ลง กระตุก อะ
ทำนี้อีกนะครั้งนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ห้า หก เจ็ด แปด ห้า หก เจ็ด แปด แหม แต่ละคนกระตุกได้เป็นสไตล์ของตัวเองมากค่ะ
ไม่เกรงใจคนสอนเลยนะคะ โอเค เราจะมาเริ่มท่าที่หนึ่งกัน
ให้เรายื่นมือไปด้านหน้า อย่างนี้อ่าหลังจากต่อที่ไปทางไหนก็ได้นะครับ
ให้ดูเท่ๆนะครับอะเราจะไม่ยืนตรงนี้นะแบบบิดดูนิดนึงอ่าครับ
ให้เราเกร็งกล้ามเนื้อสองที หนึ่ง สองอะอีกรอบนะครับห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง
อะเมื่อเราทำแขนได้ให้เราเพิ่มขาเข้าไปเพิ่มขาขวาเข้าไปนะครับ
ให้กระตุกพร้อมกับแขน ปุ้ง ปุ้ง โอเคครับ ดี ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง อะ โอเคครับ
หลังจากนั้นเปลี่ยนข้างด้วยการ เอาขาขวา กลับมาเปลี่ยน direction ไปฝั่งขวานะครับ
แล้วขาซ้ายเปลี่ยนตามอ่าถูกต้องครับคราวนี้ ใช้มือข้างซ้ายทำ
พร้อมกับขาซ้ายนะครับห้า หก เจ็ด แปด สาม สี่
อ่าทำได้ดีนะครับทุกคนโอเคต่อท่าต่อไปเลยนะ
ให้เราเอามือขึ้นมาข้างหน้าอึ๊บเหมือนท่าวอร์มเราตอนแรกใช่
แต่แค่เป็นมือเดียวอะคราวนี้ทำเหมือนเดิมครับ

ปะอ่าถูกต้องนะครับต่อไปให้เอามือลงข้างหน้าเหมือนเราเวฟงี้
เหมือนพุ่งจรวดลงมาฟิว อ่า ดีมากครับ
แล้วทำอย่างนี้อีก สองที่ปึ้งปะ อ่า

ให้เราเอาอกไปข้างหน้าเหมือนที่เราวอร์ม
อะแล้วหมุนอกไปทางฝั่งซ้าย

แล้วเอาขามาชิดกันตึงตะ

อ่า โอเคเราจะมาทวนกันตั้งแต่แรกเลยนะครับตั้งแต่
Top นะครับ โอเค นี่คือหมวดของ routine แล้วของ popping เอาหนึ่งสองสามสี่เข้าห้าหกเจ็ดแปดมือหนึ่งสองสามสี่ขึ้นห้าหกลงเจ็ดแปดขึ้นหนึ่งสองลงห้าหกขึ้นสามสี่อกห้าหมุน
หกเจ็ดแปดโอ้โห สเต็ปเป๊ะ
แบบนี้แล้วพร้อมแดนซ์ไปกับเพลงแล้วล่ะค่ะครูขา
เมื่อกี้คงเห็นท่ากันไปแล้วว่าท่าประมาณไหน
คิดว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับสาวทุกท่านนะครับ
เพราะว่าจะทำให้กล้ามเนื้อเรากระชับปะปะอ่า

ตามนั้นนะครับ ยิ้มครับ
เหลวกว่านี้อีกเออแล้วก็ช็อตเออ
เพราะว่าการเต้นแบบนี้นะคะคุณผู้ชมสัดส่วนของเราจะดีขึ้น
เพียงแค่คุณเต้นหน้าทีวีสักครึ่งชั่วโมงเนี่ย
สามารถนับเป็นแคลอรี่ได้ถึง สองร้อยยี่สิบเอ็ด แคลอรี่ไม่ธรรมดานะ
ถูกต้องแล้วค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็พาคุณผู้ชมเนี่ยไปแบบว่าหุ่นสวยกันแล้วใช่ไหม อ่า
พรุ่งนี้ค่ะในช่วงโฮเมดของเราจะพาคุณผู้ชมไปหน้าสวยกันต่อเลย
ถูกต้องค่ะแล้วก็จะไปแซ่บจี๊ดปริ๊ดปราดกับช่วงนี้เลยค่ะ
ของกินราคาประหยัดนั่นเองแล้วก็ถูกและดี
ใช่แล้วค่ะแม่บ้านอย่างเรานะคะเรื่องประหยัดเรื่องใหญ่
แต่ว่าจะพาไปไหนจะเป็นอะไรต้องติดตามกันได้ในวันพรุ่งนี้เวลาเดิมเวลา สิบเอ็ดโมงนะคะ
ส่วนวันนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อนค่ะ

ดิดเออ
บ